ข่าวนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมโอ้มันกลายมาเป็นอารมณ์
มองหน้ากันแล้วมีเรื่อง
ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะผู้หญิงที่มองหน้ากันแล้วมีเรื่องเนี่ย
คู่กรณีก็ไปตามสามีมามีการเอาปืนตบกันด้วยนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เพชรชบุรีสาวเมืองเพชร
ดูสิคะมีคนเจ็บสองคน

ใช่ค่ะซึ่งมันเกิดขึ้นที่ลานจอดรถ
ของร้านขายวัสดุก่อสร้างชื่อดังเลย
อยู่ริมถนนเพชรกะเสมขาล่องใต้
ที่บ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
ตำรวจสพบ้านลาดเนี่ยนะคะไปตรวจสอบ
มีคนเจ็บสองคนคุณผู้ชม
คนแรกเนี่ยคือนางสาวนงนพัฒน์ธรรมสังอายุ ยี่สิบสาม ปี
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นแผลถูกตีด้วยปืนที่หัว
นะอันนี้คนหนึ่งส่วนอีกคนนึง
คือนางขวัญตาหวังผลอายุสามสิบเก้าปี

แล้วตามเนื้อตามตัวเนี่ยนะคุณฟกช้ำที่คอก็ช้ำ

เท่ากับคนที่นอนอยู่บนเปรย์พยาบาลนะนะ
คนนี้มีรอยฟกช้ำส่วนอีกคนหัวร้างข้างแตกเลย

ใช่ค่ะคนที่เจ็บไม่หนักเนี่ยเล่าให้ฟัง
เพราะว่าเขายังพอให้ข้อมูลกับตำรวจได้ไง
คนนี้ที่ใส่แมสเนี่ยนะคะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ในลานจอดรถ
แล้วก็มีพนักงานของร้านมามองหน้าเธอ
แล้วการมองหน้าเนี่ยมองแบบแปลก
ทีนี้เธอก็คาใจสิคะตัวนางสาวขวัญตา

มองหน้าทำไมมีอะไรเหรอ
ทีนี้ก็กลายมาเป็นมีปากเสียงทะเลาะกัน
พอทะเลาะกันเสร็จก็แยกย้ายกันไป
แล้วเหมือนกับว่าพนักงานคนที่มามองหน้าเธอเนี่ยนะ
ผู้บริหารเรียกพนักงานคนนั้นไปว่ากล่าวตักเตือนไปอบรม

ใช่ค่ะ ทีนี้ตอนที่คุณขวัญตาเนี่ยนะคะกลับมาที่ลานจอดรถจริงๆ
คุณขวัญตาจะมารอรับสามีกลับบ้าน
เพราะว่าสามีของคุณขวัญตาเป็นรอปภของร้านนี้
ร้านขายวัสดุก่อสร้างที่เธอไปมีเรื่องกับพนักงานเนี่ยคุณผู้ชม
เสร็จแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายที่เป็นแฟนของพนักงาน
ที่เธอมีเรื่องด้วยเนี่ยมาเลยนะ
มาพร้อมกับเพื่อนผู้ชายมาพร้อมกับเพื่อนผู้หญิง

ใช่มาหาคุณขวัญตา
เสร็จแล้วมีการชักปืนมาตบคุณขวัญตา
แล้วที่บอกว่าคนเจ็บหนักๆเลือดอาบหน้านอนอยู่บนเปลเนี่ยคือลูกสาวของคุณขวัญตาคือนางสาวนงนภัสที่ดิฉันเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ อันนี้ผู้เป็นแม่นะเนี่ยที่มัดผมเนี่ยคือผู้เป็นแม่คือนางสาวขวัญตา อีกคนหนึ่งที่ปล่อยผมยาวๆที่หัวร้างข้างแตกเนี่ยก็นี่คนนี้เมื่อกี้เป็นลูกสาว ใช่ค่ะ ลูก
เราจะเห็นมีรอปภคนหนึ่งนั่นคือสามีของนางขวัญตา ใช่ค่ะทีนี้กลายเป็นว่าลูกจะเข้ามาช่วยแม่ถูกไหม
ลูกก็โดนไปด้วยแล้วก็โดนหนักเลย
คือโดนปืนตบทีนี้ตอนนั้นเนี่ยนะคะสามีของนางขวัญตาเนี่ยแย่งปืนเอาไว้ได้ไง
ทีนี้ฝ่ายที่ยกพวกมารุมเขาก็เลยรีบวิ่งหนีไป
ไม่งั้นนะฝั่งคุณขวัญตาแย่แน่
แล้วลูกสาวของคุณขวัญตาที่อาการหนักเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าลูกเห็นแฟนนุ่มของคู่กรณีที่มีเรื่องกับแม่เนี่ย
มาต่อว่าแม่ชักปืนมาตบแม่ลูกทนเห็นแม่เจ็บไม่ได้
ก็จะเข้าไปช่วยสิคะลูกก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
แล้วสามีของนางขวัญตาก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็เห็นว่าคนร้ายมีอาวุธปืน
ผมก็เลยอาศัยจังหวะชุนละมุนไปแย่งปืนไว้
แล้วก็นำปืนนี้ส่งให้ตำรวจเพื่อเป็นหลักฐาน
คุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขามีภาพจากกล้องวงจรปิด
เขาก็ต้องไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
จะได้ตามกลุ่มคนที่เอาปืนมาตบ
คนที่เหมือนกับจะยกพวกมามาก่อเหตุเกือบสิบคนทั้งชายทั้งหญิง
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ ครับ